รวมถึงเรื่องของการทวงหนี้ด้วยคุณผู้ชม

แม้จะมีกฎหมายออกมาแล้วนะในเรื่องของหนี้นอกระบบ
เรื่องของการทวงหนี้ห้ามทวงให้อับอายห้ามทวงเกินเวลา

แต่ครั้งนี้มันเลือดอาบเลยเหรอค

ถูกเจ้าหนี้เขาส่งชายชะกันโหดมา
เอาเก้าอี้ฟาดศีรษะเลือดอาบ
ทีนี้คนแถวนั้นเห็นตะโกนร้องให้หยุดไม่หยุด
แถมชายคนนี้ไปกระชากศีรษะคนที่ตะโกนร้องให้หยุดเนี่ย
มาตบหน้าคุณผู้ชม ดึงมาตบเลย
เดี๋ยวก่อนที่ทำนี่ผู้หญิงหมดเลยใช่ไหมผู้หญิงหมดเลยฮะ
คนทำเป็นผู้ชายคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกันหน่อยเนี่ยฮะ

ทีนี้ตำรวจภูทรโพกลางจังหวัดนครราชศรีมาก็ไปกับหน่วยกู้ภัยฮุกสาม
ไปช่วยเหลือผู้หญิงถูกทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บ
อยู่ในที่ศูนย์พักรถบัสโดยสารบริษัทเชิดชัยทัวร์
ก็เป็นของเจ๊เกียวนะฮะที่นี่
ที่เกิดเหตุอยู่ที่บริเวณหน้ามร้านอาหารภายในศูนย์
พบโต๊ะเก้าอี้ข้าวของกระจัดกระจายพังไปหมดเลย
ตรวจสอบไปเจอคนเจ็บสองคน
คือนางดาหวันศรีโคกรวดอายุห้าสิบสามปี

นี่ฮะดูสิฮะโอ้โหต้องเอาผ้าพันแบบนี้เพราะว่า
วบใบหน้าทีเดียวลำตัวก็เต็มไปด้วยเลือด
ทั่วจุดก็ที่เกิดเหตุเนี่ยมีเศษเก้าอี้แตกกระจายเต็มไปหมดเลยนะฮะ
อีกหนึ่งคนไปเจอคือนางสำรานหมั่นหมื่นวัยอายุห้าสิบปี

คือคนนี้เขามีการไปตะโกนบอกให้คนที่ทำหยุด
ดึงผมกระชากผมไปตบไปที่ใบหน้ามีรอยฟกช้ำด้วยคุณผู้ชม

ส่งโรงพยาบาลที่จังหวัดนครราชสีมาก็คือโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา นางดาหวันเล่าด้วยสีหน้าสีตาที่ตื่นตกใจแบบนี้เนี่ยท่าทางเขายังตกใจอยู่นะฮะ บอกว่าขณะกำลังเก็บร้านปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ มีชายฉกรรจ์แต่งเขาบอกว่าแต่งตัวคล้ายกับนักเลงนะแบบ เป็นคนมีอิทธิพลหน่อย ค่ะ
รูปร่างอ้วนสูงใหญ่ขับรถเก่งเข้ามาเป็นสีแดง
แล้วรถเก่งคันนี้ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะฮะบุกเข้ามาทวงหนี้ครับ
เขายืมเงินมาอัตราดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบต่อเดือน
แต่ผิดนัดไม่จ่ายไปไม่กี่วันเขาบอกอย่างนั้น
ก็เลยถูกตามไปทวงหนี้ด้วยตอนแรกพูดจาหยาบคายก่อน
ท่าทีคุกคามเสียงดังตะโกนโฮกฮากโวยวาย
แล้วก็จึงใช้หนี้เป็นเงินจำนวนหนึ่งไปแล้ว
แต่คนร้ายยังโมโหอยู่ด่าทอรุนแรงกว่าเดิม
พร้อมกับตบตีที่ใบหน้ายังไม่หนำใจนะ
คว้าเก้าอี้ไปตีศีรษะอย่างแรงจนเลือดออกนะฮะ
เขาบอกว่าเขาตกใจมากเขางงกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมากทีเดียว
ไปฟังเสียงของผู้เสียหายกันหน่อยครับ
เขามาทวงหนี้แล้วก็พี่ก็ให้เขาไปเขาก็เอาไปฟาด เหรอ เขาเขาเอารถอะไรมาพี่ รถเก๋งสีแดงมา เขาเขาเขาเป็นบุคลิกยังไง รถเก๋งสีแดง ตู้ไปกับพี่เถอะ ต้องถามคนนี้นะพี่งงหมดแล้วเนี่ย อ้วนอ้วน งงเหรอ แต่พี่แต่พี่ก็ให้เงินเขาไปแล้วใช่ไหม เหรอ ร้อยละเท่าไหร่พี่ ใช่ ร้อยละยี่สิบ คืนนี้เรา
อ่านข่าวไปชมภาพไปแล้วก็สะเทือนใจไปนะ

ทำไมต้องฟาดกันขนาดนี้คะ
ผู้หญิงที่โดนนี่คืออายุห้าสิบหมดแล้วทั้งสองคน

คือตอนนี้ขณะที่นางสำรานเล่าให้ฟังเนี่ย
ขณะกำลังทำความสะอาดพนักงานสำนักงานอยู่เนี่ย

เห็นคนร้ายกำลังทำร้ายร่างกายนางดาหวันอยู่
ก็เลยตะโกนออกไปบอกว่าหยุดพอแล้ว
อย่าทำป้าเลือดออกท่วมตัวแล้วสงสารแก
จากนั้นคนร้ายไม่หยุดนะฮะ

ปรีเข้าไปหาคุณป้าคนนี้บอกว่าอย่ามายุ่ง
ก่อนจะเปิดประตูเข้าไปที่สำนักงานที่คุณป้าอยู่
แล้วใช้มือจิกผมกระชากผมคุณป้าออกมา
แล้วตบที่หน้าของคุณป้าสำรานหนึ่งครั้ง
หน้าชาแล้วคนร้ายก็ขับรถหนีไป
เรื่องนี้เราเข้าใจว่ายืมมามันต้องทวง

มันมีกฎหมายแล้วใช้คำนี้ดีกว่าแม้ว่าจะเป็นหนี้นอกระบบนะคะ
แล้วก็โดนแบบนี้เนี่ยทำร้ายร่างกายมาแน่นอนเลยนะ
เพราะว่านี่เขาเลือดตกยางออกเลยแล้วถ้าเขาแจ้งความเนี่ย
เขาก็มีสิทธิ์ในการที่จะแจ้งได้ด้วย ถูกต้องครับ